มีเรื่องราวมาเตือนภัยคนใช้รถใช้ถนนกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่เวลาขับรถไปเนี่ย
บางทีเวลามันมีอะไรกระเด็นเข้าหน้ารถ
คือถ้าเราเห็นมาก่อนไกลเนี่ย
มันยังหลบได้มันยังตั้งรับทันใช่ไหมครับ

มันมาแบบกระทันหันแบบไม่รู้ตัวแบบ

เราจะทำยังไงคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ดูสองมุมเลยนะคะเนี่ย

ท่อเหล็กค่ะนี่ดึงสโลให้ดูเลย
ภาพช้าให้ดูคือเป็นท่อเหล็กขนาดหนึ่งเมตรนะคะ
ปลิวมาแล้วก็กระเด็นเข้ากระจกฝั่งซ้ายของรถยนต์คันนี้
กระจกเนี่ยแตกแล้วเหล็กทะลุเข้ามาข้างในด้วย

เพราะดีมากที่คนขับเนี่ยนะคะเขามาคนเดียว
แล้วเขาก็มีสติดีมากเนี่ยเจาะเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ
คือจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยเขาตกใจไหมตกใจนะ
เขาก็หันหน้าหลบแต่ว่าไม่ได้หักพวงมาลัย
จากนั้นค่อยชะลอรถเข้าข้างทางแล้วก็ตรวจสอบความเสียหาย
คุณคิดดูถ้ามันพุ่งมาอีกทิศหนึ่งแบบทิศแนวตรงแนวอีกแนวหนึ่งแนวตรง

ถ้าเกิดว่ามีคนนั่งมาด้วยนั่งคู่คนขับมาเนี่ย
อันตรายมากนะคะแล้วก็เนี่ยมีตัวยึดทั้งหัวทั้งท้ายเลยคือเหล็กแบบเมตรหนึ่งมันไม่น้อยเลยนะคะ
ทีนี้คนขับเขาก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
หลายคนก็ถามเหมือนกันว่ามาจากไหนเหล็กขนาดนี้มาจากไหน
ถ้าดูในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยรถคันสีดำคันนี้
เหมือนมันลอดออกมาจากใต้ท้องรถคันนี้ใช่ไหมคะ
คือเหตุการณ์ก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยนะคะ
เขาเพิ่งจะขับแซงรถของเจ้าของคลิปไป
แล้วก็ขับไปนำหน้าสักระยะเดียวเท่านั้นแหละ
รถคันนี้เห็นไฟแดงวาบคือเขาเบรก
พอเบรกปุ๊บท่อเหล็กเนี่ยก็กระเด็นเข้ากระจกหน้ารถของผู้เสียหายทันทีเลย

โมงเช้านะคะตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าดีนะเนี่ยที่คนไม่เป็นอะไร
เส้นทางเกิดเหตุอยู่ที่ทางหลวงชนบุรีระยองสายสามสามหกนะคะ
เขาบอกว่าคือท่อนี้เนี่ยนะมันอยู่บนถนนอยู่แล้วนะ
ไม่ได้หลุดออกมาจากรถแต่ด้วยความที่รถคันข้างหน้าเนี่ยขับเร็วมาก
มันก็เลยดีดท่อที่อยู่บนถนนเนี่ย ลอยขึ้นมาฟาดกับกระจกหน้ารถของเขาแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะ
คือต้องระมัดระวังกันจริงนะใช้รถใช้ถนนคือพูดยังไงดีล่ะ
ถ้ามาเร็วมันก็หลบไม่ทันมันก็มีแต่ต้องเหยียบ
มันก็มีโอกาสที่จะเหยียบแล้วก็ดีดสิ่งของที่อยู่ที่พื้นกระเด็นมาหารถคันหลังได้
คือทำอะไรไม่ได้นอกจากมีสติจริงค่ะ
ตอนแรกผมก็ดูอยู่รถนี่เป็นชิ้นส่วนของรถคันหน้าหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ท่อที่มันหล่นอยู่กลางถนนมันอยู่ที่พื้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอขับเร็วเนี่ย

แต่ว่าจริงอยากฝากเตือนคนที่ต้องบรรทุกของด้วยเหมือนกัน

เวลาบรรทุกของรถกระบะรถบรรทุกต่างนานา

บางทีของตกของหล่นลงมาเนี่ย